สมาคมกีฬามวยสากลแห่งประเทศไทยทุ่มงบกว่า สิบ ล้านบาท
โดยเปิดให้เข้าชมฟรีนะครับมีนักชกฝีมือดีจาก สิบแปด ชาติเข้าร่วมกว่า หนึ่งร้อยสิบสอง คน
ทั้งจากคิวบา อุซเบกิสถาน รวมถึงนักชกไทยอย่างวุฒิชัยมาสุขและชัดชัยบุตรดี
นักชกที่เคยผ่านสังเวียนโอลิมปิก
ถือเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนที่กีฬาซีเกมที่มาเลเซียจะแข่งขันกันในช่วงเดือนสิงหาคม